คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเตรียมพิจารณาชาปนกิจร่างของนายซีอุยแซ่อึ้ง
หลังจากจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์มาเป็นระยะเวลากว่า หกสิบ ปีนะครับ
สำหรับผู้ที่ได้รับการเรียกขานว่าเป็นมนุษย์กินคน
รองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิกิจนรงค์รองคณะบดีฝ่ายสื่อสารองค์กร
และกิจกรรมเพื่อสังคมเปิดเผยว่า
ตามที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้รับมอบร่างนายซีอุยแซ่อึ้ง
มาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์
เพื่อเป็นวิทยาธารให้เกิดการเรียนรู้ทางด้านนิติเวชศาสตร์

มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง รวมแล้วเป็นระยะเวลา หกสิบ ปี
ปัจจุบันได้มีการแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายจากนักวิชาการ

เพื่อให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล

รวมทั้งให้พิจารณาชาปนกิจร่างของนายซีอุยนั้น
ล่าสุดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ได้พิจารณาวิธีการดำเนินการต่าง
รวมทั้งการชาปนกิจนายซีอุย
ในเรื่องการชาปนกิจมีความจำเป็นที่ต้องรวบรวมเอกสารที่สำคัญ
ได้แก่ใบมรณบัตรใบส่งมอบร่างจากกรมราชธรรม
เพื่อให้ดำเนินการชาพนักกิจเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
และปราศจากข้อโต้แย้งจากทุกภาคส่วน
ซึ่งผลการพิจารณาเป็นอย่างไร
ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไป
อย่างไรก็ตามก่อนที่ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
จะมีความคิดพิจารณาชาปนกิจร่างของนายซีอุย
ที่เคยถูกเรียกขานว่าเป็นมนุษย์กินคน
ทางสื่อโซเชียลได้มีการล่ารายชื่อ
เพื่อคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับซีอุย
ด้วยการให้นำร่างไปชาปนกิจ
งดการจัดแสดงและงดการใช้คำว่ามนุษย์กินคน
พร้อมกับเผยแพร่ช่วงเวลาข้อสงสัยในคดีของนายซีอุย

พร้อมกับสรุปว่าซีอุยนั้นเป็นเพียงคนจีนธรรมดา
ที่มาทำงานหากินในประเทศไทยเท่านั้น

จากคดีสังหารเด็กหกคนแล้วกินเครื่องในซึ่งเกิดขึ้นที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีเหยื่อคนหนึ่งชื่อเด็กหญิงบังออนที่รอดชีวิต
มาได้ ซึ่งบอกว่าเห็นหน้าฆาตกรอย่างชัดเจน และบอกว่า
คนทำคือในเกลี้ยงที่เป็นคนไทยไม่ใช่ชายชาวจีน
ที่ชื่อซีอุยโดยในเกลี้ยงนั้นเป็นชายสติไม่
สมประกอบที่ชอบกินของดิบเป็นพี่ชายเมียประหลัด
อำเภอที่มีอิทธิพลในพื้นที่ในสมัยนั้น มีคน
พบชิ้นเนื้อและตับของเด็กหญิงนิดเหยื่อคนที่สองอยู่ในกระเป๋ากางเกงของในเกลี้ยงด้วย
แต่ซีอุยก็ถูกจับแล้วถูกหวานล้อมให้ยอมรับว่าเป็นมนุษย์กินคน
โดยบอกว่าถ้าจบเรื่องแล้วจะได้ส่งกลับบ้านที่เมืองจีน
หลังถูกจับซีอุยได้ร้องไห้อยากกลับไปหาครอบครัวที่จีนทุกวัน
เขาจึงตอบตกลงแต่ก็ต้องล้มทั้งยืนเมื่อที่สุดแล้วเขากลับถูกลงโทษตัดสินประหารชีวิตแทนการส่งกลับประเทศจีน
ด้านนายฟาโรจักรพัฒรานนท์ผู้เชิญชวนร่วมลงชื่อคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับซีอุย
และให้นำร่างไปชาปนกิจ งดจัดแสดงและงดใช้คำว่ามนุษย์กินคนเนื่องจากอาจเป็นแพะในคดี
พร้อมยืนยันว่าการแสดงร่างของซีอุยไม่มีประโยชน์อะไร
นอกจากการตอกย้ำและละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ไม่ว่าซีอุยจะถูกหรือผิด ก็ไม่ควรนำร่างของเขามาจัดแสดงเช่นนี้
นายฟาโรยังบอกว่าอยากให้กรณีร่างของซีอุยเป็นการจุดประกายปัญหาการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในประเทศไทย
เพราะยังมีหลายคดีที่เข้าข่ายลักษณะเช่นนี้โดยเฉพาะคดีแพะรับบาปที่ยังมีเกิดขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก